คุณผู้ชมครับไอ้โปรคืนระบาดที่เชียงใหม่แผลงฤทธิ์แล้ว
ตอนนี้โรงแรมเล็กตื่นตัว เออยอดจองห้องพักโอ้โหล้นหลามคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับจากการที่สมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือร่วมกับหน่วยงานต่าง
จัดโปรโมชั่นเปิดให้นักท่องเที่ยวจองโรงแรมในราคาคืนละหนึ่งบาท
ก็คือ หนึ่ง สิงหาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะครับ มีโรงแรมขนาดเล็กเข้าร่วมหลายแห่งเลย
ตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับหนึ่งในโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการระบุว่า
กระแสตอบรับดีมากเปิดตัวหนึ่งสิงหาคมใช่ไหมมีลูกค้าจองห้องพักกว่าหนึ่งร้อยห้อง
ล่าสุดมียอดจองแล้วประมาณสองร้อยรายครับคาดว่าตลอดเจ็ดวันนะนะ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมนี้นะนะครับ
จะมีการเปิดจองนะครับจะมียอดเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเชื่อว่าโปรโมชั่นนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าคนไทยมากขึ้น
ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับผู้เข้าพักแล้วก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเชียงใหม่ได้ขึ้นได้ขึ้นอย่างดีด้วย
คุณผู้ชมย้ำอีกทีนะไอ้โปรโมชั่นนี้มันเป็นยังไง
คืนละหนึ่งบาทพร้อมคูปองอาหารเช้าสามร้อยบาทจากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
โดยให้สิทธิจองห้องพักได้วันละสองร้อยสิทธิต่อวันหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องเท่านั้นนะ
รีบหน่อยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับจองระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด สิงหานะแล้วพักได้ หนึ่ง สิงหาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ ค่ะ